อีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะ
เหตุการณ์คล้ายกับชายหนุ่มที่อ้างว่าเขาเป็นสารวัตรโจ้เลยแหละ
มีการควักอาวุธปืนลงขึ้นมาข่มขู่นะคะ
แต่ว่ารายนี้เนี่ยไม่ได้ลงมาพูดจาไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนเลยค่ะ
คลิปนี้นะคะกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกโซเชียล
ขับบี้ไล่จี้มาติดติดแล้วก็มีการเปิดกระจก
เอาปืนเนี่ยออกมาข้างนอกข่มขู่
ซึ่งคล้ายๆกับเหตุการณ์เร็วๆนี้
ที่บอกว่าผมเนี่ยเป็นสารวัตรโจ้สรุปแล้วก็ไม่ใช่ตำรวจนะคะ
เหตุการณ์นี้ไม่มีการลงมาพูดคุยกันค่ะ
สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับปาดหน้าแล้วก็ใช้อาวุธปืนขึ้นมาข่มขู่
โดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ
เหตุเกิดบนถนนสุขุมวิทย์จังหวัดชนบุรี
ซึ่งข้อความที่ผู้โพสต์คลิปออกมาโพสต์เนี่ยก็บอกว่า
นี่บ้านเราเมืองเราหรือป่าเถื่อนขนาดนี้

ขับรถมาดีก็เกือบสิ้นชีวีซะงั้นเลย
เรื่องนี้นะคะได้มีการตรวจสอบนะคะ
พลตำรวจตรีอำพลบัวรับพรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีค่ะ

ยังไม่ทราบว่ามูลเหตุจูงใจของผู้ขับขี่คนนี้
หวังจะข่มขู่เรื่องอะไร
เนื่องจากเจ้าของรถได้ขับมาตามทางปกติ
แต่ทางเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่า
แต่เจ้าของรถที่บันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยกระพริบไฟใส่

ควักอาวุธปืนขึ้นมาข่มขู่
ยังไงก็ตามนะคะตอนนี้ก็ได้สั่งการให้ชุดสืบสวน
ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนถนนสุขุมวิท
แล้วก็พื้นที่โดยรอบเพื่อหาเบาะแสรถยนต์คันนี้แล้วนะคะ
แม้ว่าจะพบอุปสรรคจากกล้องที่ไม่มีความคมชัด
แต่ก็คาดว่าน่าจะได้ตัวในเร็วๆนี้ค่ะ
แต่ก็เป็นรถที่ไม่ได้มีแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ
ก็ต้องตามกันต่อไปแหละว่า
มีใครเห็นหรือว่ารู้เบาะแสในเวลานั้นหรือเปล่า ค่ะ